ไปดูความสนุกสนานเฮฮากันที่จังหวัดสุรินทร์

ไม่ใช่ ส้มตำ ส้มตำลีลา หรือว่าอะไร ส้มตำเหรอ
ลีลาเขาแบบนี้เหรอ อยากดูลีลาเขายิ่งกว่าดิฉันอีกนะคะคุณ

อีก
อีก

ท้ายอะ ตำแบบตำยิกอะโอ้โหอย่างกับปืนกล
โอ้โหรัวมากเลย แปลว่าแบบต้องรสชาติจัดจ้านลีลาเด็ดดวงแน่นอน
นี่ลีลาสถานฟ้าจริงนะคะทั้งเต้นทั้งตำไปด้วยคุณ
ตำซะจนเขาบอกว่าครกเนี่ยหมุนติ้วติ้วติ้วติ้วกันไปเลย
เดี๋ยวนะ ครกหรือว่าลูกคางครับ
คล้ายกันแหละลักษณะคุณก็นี่เป็นภาพบรรยากาศความสนุกสนานนะคะ
ในกิจกรรมแข่งขันตำส้มตำลีลางานมหากรรมของดีวิถีเมืองแก่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
จัดขึ้นที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเมืองแก่นะคะจังหวัดสุรินทร์
วันนี้นะสีสันในงานของเขานี่นะโอ้โหคุณดูแต่ละทีมสนุกสนานที่เรียกได้ว่าแบบ
ยกให้เลยการแข่งขันตำส้มตำลีลาที่ไหนที่นั่นรับรองว่าแซ่บสถานแน่นอนนะคะ
ซึ่งเขาก็จะมีตัวแทนจากแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลจากเมืองแก่สิบห้าหมู่บ้าน
ส่งเข้าประกวดมาร่วมทีมแข่งขันทีมละสามคนแบบนี้
กติกาการแข่งขันมีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันจะต้องตำส้มตำให้
หลังจากตำอร่อยแล้วจะต้องจัดจานให้สวยงามแบบนี้
คือส้มตำแล้วก็จัดมาสวยผักเคียงแบบว่าวางข้างน่ากินอะ
และเสื้อผ้าด้วยนะคะ
ไม่ใช่ว่าแค่ตำอร่อยอย่างเดียวแล้วจะชนะนะคุณ
ใครตำดีตำอร่อยลีลาเด็ดดวงเผ็ดแซ่บเสดิร์ด

งานนี้เห็นบรรดาผู้เข้าแข่งขันแต่ละคน

ตำหมูยอเอยตำไข่เค็มเอยหลากหลายรูปแบบนะคะ
อย่างที่เห็นไปคือไม่ใช่แค่บรรดาผู้เข้าแข่งขันที่สนุกสนานกันขนาดนี้
ดิฉันอยากจะให้คุณผู้ชมไปดูบรรดากองเชียร์
เพราะว่ากองเชียร์ก็เต้นไม่น้อยหน้าเหมือนกัน
ว่าปีหน้ากองเชียร์จะลงแข่งแทนแล้วคุณ
ไปดูลีลาของบรรดากองเชียร์กันค่ะ
เอาจริงนะคุณนะเปิดอีกทีมนึงได้ไหม

เขาเต้นมันแต่อาจจะไม่มีฝีมือในการตำส้มตำสักเท่าไหร่
นี่เชียร์กันแบบมันมากเลยนะคุณชนะนะ
คุณลุงคุณป้าสายเชียร์ทั้งหลายเต้นขนาดนี้บอกเลยว่าปีหน้าลงแข่งเองเถอะค่ะนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศความสนุกสนานเนาะที่เรียกรอยยิ้มเรียกเสียงหัวเราะ
แล้วก็สร้างความสมัครสมาธิสามัคคีให้กับชุมชน
โอ้โห นี่นี่ไม่ธรรมดา โอ้โห
เอวเลยนะโอ้โห แหม

คนนี้ก็ไม่ยอมใครโอ้โห มันอะไรขนาดนี้
เอ้าแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วนะส้มตำของเขาเขาจัดเรียงออกมาได้สวยนะ
น่าทานมากคือไม่ใช่แค่ว่าลีลาดีอย่างเดียวนะการแข่งขันตำส้มตำลีลาเนี่ย
จริงแล้วไฮไลท์สำคัญมันก็คือรสชาติ
บางคนบอกตำใส่อะไรรวมไปก็ได้ไม่ได้นะคะ
ต้องถูกแบบว่ารสชาติแบบรสชาติยังไงอะเขาเรียกว่านัวเออสั้น
รสชาติมันนัวลิ้น นัวแค่นี้
อร่อยแซ่บสถานจริงเลย